เริ่มที่ตัวแทนของประเทศก่อนแล้วกันนะครับ
ในเกมที่สองนะครับก็ตัวเก่งอย่างบิลโลซิมาเนี่ย
หัวหอกของเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งในเกมนี้นะครับ
ก็ตัวแทนจากประเทศไทยนะครับอย่างสิงห์เชียงรายยูเนเต็ด
เชียงรายได้พักสามวันนะครับแล้วเกมนี้เนี่ยจะไม่มีธีรยุทธ์บรรหารที่ติดโทษแบน
หลังจากโดนไล่ออกจากเกมนัดที่แล้วส่วนขุมกำลังที่เหลือพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับ
หลังจากที่ได้พักเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดนะครับ
ไปดูทีมเยือนกันบ้างนะคะปากกิ่งกัวอันนะคะ
ยังไม่ได้ลงสนามเลยในเกมอย่างเป็นทางการนะคะ

ก็คือเกิดมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าโคโรนาก็เลยทำให้โปรแกรมการแข่งขันหลายๆอย่างในจีนเนี่ยต้องเลื่อนไป
นี่ก็เลยเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะคะ
เตรียมที่จะนำลูกทีมลงสนามเต็มที่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่เกาหลีใต้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็เก็บตัวฝึกซ้อมที่เกาหลีใต้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
มีเรนาโตออกุสโตมิดฟิลชาวบราซิเลียน
ซึ่งโอนสัญชาติเล่นให้กับจีนเป็นที่เรียบร้อย ครับ
ปากิ่งโกอันเนี่ยถือว่าเป็นดีกรีแชมป์ทีม ลีกจีนในปี สองพัน
นะครับแล้วก็ผลงานดีสุดในถ้วยใบนี้คือการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อปี